สิบสี่ สตางค์ถูกใจเขาล่ะถูกใจคนใช้น้ำมันดีเซลอย่างมาก
แต่ยังมีข่าวดีต่อเนื่องครับเพราะ คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมัน
หรือกบนมีมติปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลงอีกห้าสิบสตางค์ต่อลิตรครับ
นั่นจะทำให้ราคาขายจะไปอยู่ที่ สามสิบสามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร
มีผลเมื่อไหร่ล่ะ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป
เป็นผลมาจากราคาน้ำมันดีเซลในตลาดโลกมีการอ่อนตัวลง
แล้วก็สภาพคล่องของกองทุนน้ำมันของเราเนี่ยดีขึ้นครับ
ก็เป็นการลดลงครั้งที่สองในรอบเดือนก็หวังว่าจะมีข่าวดีแบบนี้ต่อเนื่องสำหรับชาวดีเซลนะครับ
แต่เรื่องนี้ข่าวร้ายเลยสำหรับพ่อแม่ที่มีลูกอ่อนครับ
เพราะว่าผ้าอ้อมเด็กรวมไปถึงผ้าอ้อมผู้ใหญ่ด้วย
ท่านนายกสมาคมค้าส่งค้าปลีกไทยที่ได้รับแจ้งจากผู้ผลิตผ้าอ้อมทั้ง
และของผู้ใหญ่ว่าจะขอปรับราคาขาย
เนื่องจากต้นทุนการผลิตและค่าขนส่งที่มันสูงขึ้นนั่นเอง
ขณะเดียวกันแหล่งข่าวจากร้านค้าปลีกค้าส่งแห่งหนึ่งครับ
ดังยี่ห้อหนึ่งนะแจ้งมาว่าจะขึ้นราคาในเดือนมีนาคมนี้เหมือนกันครับ
แต่ยังไม่เปิดเผยนะว่าคุณผู้ชม ราคาที่จะปรับขึ้นเนี่ยจะปรับเป็นเท่าไหร่นะครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้าไทยหลังวันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไป
จะต้องเสียค่าเหยียบแผ่นดินแล้วนะครับ
โดยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้จัดเก็บค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวภายในประเทศ
ของนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าที่เราเรียกกันค่าเหยียบแผ่นดินนั่นแหละ
ซึ่งถ้าเข้าทางบกและทางน้ำจะต้องจ่ายคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ถ้ามาจากทางอากาศครับต้องจ่ายคนละสามร้อยบาท
แต่ก็จะมีข้อยกเว้นสำหรับผู้ที่ถือหนังสือเดินทางเพื่อการทูต
กงศุลหรือการปฏิบัติราชการ
ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบอาชีพในไทยทารกและเด็กอายุไม่เกินสองปี
ทั้งหมดนี้ได้รับการยกเว้นครับ